ตอนนี้ศูนย์การแพทย์ฉุกเฉินมีการสั่งสอบด่วนแล้วนะคะ
กรณีที่มีคลิปหนุ่มอาสากู้ภัยในจังหวัดกาลสิน
เข้าไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุบนท้องถนน
แล้วก็มีการไปดัดขาผู้บาดเจ็บให้ตรงก่อน
ก่อนที่จะใส่เปรย์เพื่อไปส่งโรงพยาบาล

สุดท้ายคนเจ็บเขาเสียชีวิต

ขึ้นแบบไหนอ๋อเดี๋ยวเบิ้งได้ เบิ้งวิธีซอยเหลือเขาจะซอยแบบไหน โอ้จะยาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขึ้นแบบไหนเหรอ เบิ้งเขาเฮ็ดยังไงเบิ้งเขาเบิ้งวิธีเขาเฮ็ดยังไงเบิ้ง เขาต้องจับวิธีจับเขาเฮ็ดยังไงวิธีเอาขึ้นเอาอย่างนี้

เบิ่งการช่วยเหลือเขา

ชาวบ้านที่ถ่ายคลิป
เขาก็บอกว่าอุ้ยอุ้ยหักหมดแล้ว

คือถ้าเกิดว่ากู้เป็นกู้ภัยปกติ
ฉันก็เคยถามนะคะถ้าเกิดเจออุบัติเหตุแบบนี้

แล้วรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด

คือก่อนหน้านี้มันเกิดอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค
ชนเข้ากับรถกระบะบนถนนสายกาลสินร้อยเอ็ด
บริเวณสี่แยกบ้านบ่ออำเภอกรรมรสัยจังหวัดกาลสิน
ทีนี้คนขี่มอเตอร์ไซค์เขาได้รับบาดเจ็บสาหัส
นอนอยู่บนกลางถนนแบบเมื่อสักครู่ในสภาพคือไม่รู้สึกตัว
แขนขาบิดผิดรูปขาทั้งสองข้างพับไขว้กัน

ผู้บาดเจ็บเนี่ยก็นอนอยู่แบบนั้นนะคะ
ก่อนที่จะมีรถของอาสากู้ภัยหน่วยงานหนึ่งในจังหวัดกาลสิน
สวมเสื้อแขนกุดนุ่งกางเกงขาสั้น
รองเท้าแตะวิ่งลงจากรถเพียงคนเดียว

ก่อนที่จะจับขาของคนเจ็บมาดัดให้ตรงเพื่อนำขึ้นเปรย์
ชาวบ้านที่มุงดูมุงดูเหตุการณ์ร้องออกมาด้วยความหวาดเสียว
สักพักหนึ่งจึงมีรถอาสาสมัครกู้ภัยอีกหน่วยงานหนึ่ง
แล้วก็รถกู้ชีพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขับมาถึง
ก็เลยรีบให้การปฐมพยาบาลคนเจ็บนะคะ
หลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็เลยทำให้มี การตั้งข้อสงสัย คุณอะมัน เป็น
ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะ การช่วยเหลือเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บเนี่ย
มันถูกต้องหรือเปล่าอุบัติเหตุในคลิปเกิดขึ้น
วันที่สามพฤษภาคมที่ผ่านมา มีรายงานข่าวนะคะว่า
ผู้บาดเจ็บที่ขาหักดังกล่าว ขาพับดังกล่าวเมื่อสักครู่
ที่ถูกดัดขาเนี่ยนะคะได้เสียชีวิตแล้วที่โรงพยาบาล
แล้วก็มีรายงานว่าทางสถาบันการแพทย์ฉุกเฉิน
หรือว่าสพช สั่งให้ดำเนินการสอบสวนเรื่องนี้เป็นการด่วนแล้ว
เพื่อเป็นการคุ้มครองผู้ป่วยฉุกเฉินให้ปลอดภัยด้วยนะคะ
ก็ต้องตรวจสอบอะเนอะ ใช่ค่ะ